สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้
พามาอยู่กันที่นี่เลยค่ะคลองแปดค่ะ
ไกลนิดนึงแต่วันนี้พามาดูเส้นทางความอร่อยของร้าน
ขนมจีบสาระเป๋าร้านหนึ่งที่เขาบอกว่าขายดีมาก
วันวันหนึ่งเนี่ยนะคะขายได้ หกพัน ถึง เจ็ดพัน ลูก
และยอดขายตะวันบอกเลยหลักหมื่นค่ะ
แน่นอนว่าเขาต้องมีเคล็ดลับความสำเร็จและเคล็ดลับความอร่อยแน่นอน

ขนมจีบซาลาเปาปรุงสีตั้งอยู่ที่โครงการบ้านเจริญลาภห้าซอยหนึ่ง
ร้านขนมจีบซาลาเป่าทำสดใหม่แบบวันต่อวัน
แถมทำเองทุกขั้นตอนด้วยนะครับ
ตั้งแต่ผสมไส้ขนมจีบห่อขนมจีบ
และที่นี่ก็ยังทำน้ำจิ้มเองอีกด้วยล่ะครับ
นอกจากขนมจีบที่อร้อยอร่อยจนต้องสั่งจองแล้วเนี่ย
ก็ยังมีซาลาเปาไส้หมูสับไส้หมูแดงไส้ครีมไส้ถั่วดำ
โดยเจ้าของร้านก็คือพี่อารีและพี่พรสองสามีภรรยาคู่นี้นี่แหละครับ
คือหนูอยากรู้ว่าแม่ขายอยู่ที่คลองแปดใช่ไหมแต่ร้านแม่ชื่ออะไรนะ
ขนมจีบสาระเป๋ากรุงศรี แล้วมันเกี่ยวกันยังไงอะแม่
แม่เป็นคนอยุธยา ย้ายมาย้ายมา อ๋อ
ก็เลยไม่อยากให้ลืมแบบว่าตัวเองเป็นคนอยุธยา
ก็เลยตั้งชื่อว่า ขนมจีบ ซาลาเปา กรุง ศรี ซาลาเปามีไส้อะไรบ้าง ขนมจีบซาลาเปา กรุงศรีใช่
มีหมูสับหมูแดงไส้ครีมไส้ถั่วดำ สี่ไส้มีทั้งหมดสี่ไส้
แม่แต่ที่หนูได้ยินมาที่เด็ดคือขนมจีบที่ขายได้วันหนึ่งเป็นพันลูกอะ
แม่ขายยังไงเนี่ย หกลูกยี่สิบบาทลูก
แล้วแต่ว่าลูกค้าจะสั่ง ยี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ
ได้หมด ก็ได้หมดเลยใช่ไหมคะแล้วขนมจีบที่เนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะแม่
คือเราจะใช้หมูส่วนสะโพก น้ำจิ้มรสเด็ดเผ็ดเปรี้ยวหวานเป็นสูตรของแม่เอง หมูสะโพก
แผ่นเกี้ยวคือเราต้องสั่งพิเศษ บางเหนียว โอ้
นี่ก็คือความอร่อยเด็ดที่ทำให้ขายได้เป็นวันหนึ่ง
ลูกมาแล้วหนูขอนิดนึงได้ไหม
ขอล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยของร้านแม่
ตั้งแต่ขั้นตอนของการทำไส้ขนมจีบ
ห่อขนมจีบแล้วก็ที่สำคัญคือ
หนูจะชิมทุกเมนูที่ร้าน

น้องใบตองรีบขอเคล็ดลับความอร่อยกันเลยนะครับ
พี่พรขั้นตอนในการทำไส้
มันคือไส้หมูถูกไหม แปลว่าเราต้องใช้วัตถุดิบหลักคือหมูสับ ไส้หมู ครับ
โอเคอะเริ่มเลยค่ะ ตีเลย ตีเลยนะครับ
ถ้าเป็นบทละเอียดมันก็จะเป็นเหมือนหมูบะช่อนะ
แต่ถ้าเป็นหมูบดหยาบเนี่ยมันจะได้ นุ่ม มีความเป็น ชิ้นชิ้นหน่อย
เป็นชิ้นและจะเนื้อนุ่มตีประมาณ สามสิบ นาที
หยดน้ำแข็งให้เย็นหมูก็จะมีความนุ่ม
จะดูดน้ำแข็งลงไปแล้วก็ความนุ่มก็จะขึ้นมา
วันหนึ่งเนี่ยค่ะใช้หมูประมาณกี่กิโลได้
ถ้าเป็นวันธรรมดาก็ประมาณ สามสิบ โลถ้าขายหน้าร้านนะครับ

ปีใหม่ใช่ไหมครับ ขายกัน ค่ะ ก็จะเยอะหน่อย โอเค แล้วต้องใส่ส่วนผสมอื่นอีกไหมเนาะ
จากหมูล้วนๆอย่างเงี้ย ค่ะ ถ้าเราตีได้สามสิบนาที แล้วก็ว่า เราก็จะใส่มันลงไปครับถ้าใส่แต่หมูอย่างเดียวมันจะ
มีกระด้างกระด้าง อ๋อ เนื้อมันจะไม่นุ่มไม่ฉ่ำ ครับแล้วใส่มันหมูประมาณสัก สิบนาทีครับผม ครับ ค่ะ ก็ตีต่ออีก สิบ นาที หลังจากที่ตีหมูกับมันหมูรวมกันแล้วก็จะปรุงรสแล้วนะคะ ขั้นตอนในส่วนผสมในนี้มีอะไรบ้างคะพ่อ ครับ
ก็จะมีน้ำตาล มีเกลือ ชูรส น้ำตาลทราย เกลือ ชูรส
แล้วก็พริกไทย น้ำมันงา พริกไทย น้ำมันงาส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ
นี่คือขั้นตอนสุดท้ายของการตีก็คือการเอาแป้งข้าวโพดนะคะ
ผสมลงไปพ่อเราต้องค่อยๆตีหรือว่าเอ้ยเราค่อยๆเท
ค่อยๆเทลงไปเลยครับผมอ่าค่อยเทไปเรื่อยๆครับ โอเค
หมด แล้ว ครับ หลังจากที่ตีส่วนผสมจนเข้ากันแล้ว พี่พรก็จะนำไส้หมู
มาแบ่งใส่ในภาชนะไว้แบบนี้นี่แหละครับหลังจากนั้นก็จะนำไปแช่
ช่องฟรีสไว้อีกห้าชั่วโมงเพื่อให้เนื้อหมูมีความนุ่ม
และให้มีรสชาติที่เข้มข้นขึ้นนั่นเองล่ะครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญ
นั่นก็คือการห่อขนมจีบ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาใช้มือทำกันแบบชิ้นต่อชิ้นนะ
ดูเหมือนจะง่ายใช่ไหมล่ะครับเดี๋ยวเราให้น้องใบตองไปพิสูจน์กันเลยว่า
จะง่ายเหมือนที่ตาเห็นหรือเปล่า นี่นะคะ นี่คือหมูที่เราไปผสมมา
แล้วก็แช่ฟีดไว้ห้าชั่วโมงก็จะออกมาเป็นแบบนี้อะแม่เราต้องใช้แผ่นอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแผ่นเกี้ยวที่สั่งจากโรงงานพิเศษ อ๋ออันนี้เป็นแผ่นเล็ก
เล็ก ได้ แผ่นเล็กที่เราก็ต้องสั่งแบบ แม่หนูขอดูแกะแกะแกะ แกะแกะ
แบบบางด้วยนะ ถ้าของ ตลาด นี่ แผ่นจะเล็กอย่างนี้นะ
ถ้าตลาดมันจะหนาแล้วก็แผ่นใหญ่ อะงั้นเดี๋ยวมาเริ่มทำจีบขนมกัน
หนึ่ง สองหมุนยังไงอะแม่ หนูกลัวมันเจ็บวันเนี้ยหนูว่าสอง กดแรงๆสิลูกกดแรง

เค หมูเยอะไหมลูกหมูเยอะ

แต่แม่เนี่ยมีเพราะว่าแม่ต้องการความสวย

ที่พี่อารีหวงนักหวงหนา

วิธีการทำก็ง่ายเลยล่ะครับคุณผู้ชม
เพียงแค่นำไข่แดงจากไข่ไก่
ผสมกับสีผสมอาหารสีส้มแดง
แล้วนำไปตุ๋นจนข้น

สำหรับแต้มบนขนมจีบแล้วล่ะครับ

พอห่อขนมจีบเสร็จเรียบร้อย
ก็จะนำไปนึ่งเป็นเวลาห้านาที

อีกทั้งยังเพิ่มเติมความอร่อย

ความพิถีพิถันมาจริงเลยนะครับ
กว่าจะได้ขนมจีบที่น่าทาน

ที่น้องใบตองตั้งตารอกันแล้ว

จิ้มเอ่อกระเทียมเจียว

เป็นแป้งบางแต่ไม่เละ

เราจะได้ความรู้สึกเป็นแบบแผ่นเกี๊ยวบางๆ

ไปต่อที่ซาลาเปาแต่แต่

ข้างในยังมีความเป็นซอสหมูแดงฉ่ำๆอะแล้วเนื้อหมูแดงเนี่ยกัดเป็นคำเลย
แป้งก็ดีอะ ถ้าเป็นตอนเด็กๆก็จะกินแต่ไส้อะแล้วแป้งไว้อย่างเงี้ย
ว่าทำไมถึงขายดีเป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้า
แต่ก่อนที่จะเป็นร้านขนมจีบซาลาเปากรุงศรี
ที่มียอดขายหลักหมื่นแบบทุกวันนี้
ชีวิตของพี่อารีและพี่พรก็ไม่ง่ายเลยล่ะครับ
เพราะแต่ก่อนเคยเป็นกุ๊กอยู่ร้านอาหารจีนชื่อดัง
แต่เพราะมีปัญหากับเจ้าของร้านจนต้องลาออก

ไปฟังจากปากพี่อารีและพี่พรกันเลยครับ
ที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเนี่ยออกจากการเป็นกุ๊กอยู่ที่ภัตตาคารอาหารจีน เป็นช่วงที่เปลี่ยนถ่าย
แล้วค่าใช้จ่ายอย่างต่างมันพอไหมคะแม่

ไม่พอ ลูก กำลังเรียน ไม่ พอ
ต้องส่งลูกเดือนละหกพัน

แล้วรายรับมันน้อยลง
แล้วพอช่วงที่ตัดสินใจออกไปขายขนมจีบเนี่ย
มันก็ยังขายไม่ค่อยดีเหรอคะแม่?

เช้าแม่ขายข้างทาง

แม่ไปเช่าที่ซึ่งไม่มีหลังคา

แปลว่าอยู่ดีๆชีวิตก็ลำบากขึ้น

มันต้องแบบทำยังไงดีกับชีวิต
พ่อเหนื่อยไหมตอนนั้นเหนื่อยไหม

เคยคิดไหมว่าเราคิดถูกหรือคิดผิดตอนนั้นน่ะ
ไม่ได้คิดนะแต่ว่าเราคิดว่าเราต้องสู้ต่อ
จำได้ไหมว่าวันแรกที่เราแบบตัดสินใจมาเปิดร้านมันเกิดอะไรขึ้น
ก็มีรถเบนซ์เขาจอด ซื้อเขาบอกว่าเขาหิวเขาขอกิน ค่ะ
เขาก็ลงมาสามสี่คนทั้งครอบครัวเขาอะ
เขาก็บอกว่าแล้วผมผมทานแล้วแล้วผม ผมจะไปกินอีกที่ไหนได้นะบอก
ประมาณว่าถ้าเกิดว่าเขาอยากกินอีกอะ เขาจะไปซื้อที่ไหน เพราะว่าเราก็ขี่รถขายไป ก็เลยมาคุยกันเหรอคะ ไม่มีหน้าร้าน ใช่ คุยกัน ก็เลยมาคุยบอกว่าเออเปิด

หนึ่งไหมไว้กับที่อย่างเงี้ย พอเปิดร้านปั๊บก็มีมรสุมชีวิตเกิดขึ้น ต อนนั้นเกิดอะ ไรขึ้นคุณพ่อ ใช่ ก็ขับรถไป
เรียกแท็กซี่ ขับมอเตอร์ไซค์ไป

ก็เลยไปชน โดนรถชน ก็คือไถไปกับพื้นใช่ไหม ตอนนั้นแม่ก็ต้องทำคนเดียว เป็นแผลทั้งทั้งตัวเลยเนี่ย
ทำคนเดียวแต่ก็ทำไม่ได้อะคนเดียวไม่ได้ทั้งขนมจีบทั้งสาระเป๋าแม่ไม่ไหวแม่ต้อง drop คือ

ไว้คือหมดห้องไปเรื่อย
เคยขายอะไรที่รู้สึกเป็นของรักของห่วงที่สุดไหม?

ร้อยสร้อยคอสร้อยข้อมือ
คือขายหมดไม่มีอะไรเหลือติดตัวเลย
พยายามว่าจะทำยังไงให้ เงินมันงอกขึ้นกว่าเก่าให้มีรายได้มากกว่าเก่า
เพราะภาระแม่เยอะบ้านไหนจะลูก

แปลว่าตอนนั้นพี่อารีก็คือเป็นเสาหลัก
ใช่ ของบ้านแทนพี่พรไปเลยช่วงหนึ่ง ใช่ คือเราเราเหนื่อย
แม่ยอมเหนื่อยเพื่อลูก แม่เชื่อว่าสักวันหนึ่งแม่จะต้องยืนได้
อยู่ด้วยความเชื่อ ว่าเราสุจริต ใช่ใช่ หลังจากนั้นก็คือเราเริ่มมา
แม่ก็เริ่มหยอดในโรงเรียนแล้วทำไงให้รายได้มันเพิ่มขึ้น อ่า
ลูกเรียนอนุบาลแม่หิ้วไปทุกวันเลย ไปให้เขาชิมเอาไปให้เขากินฟรี
ปากต่อปากทั้งโรงเรียนเป็นลูกค้าคุณแม่หมด
จากนั้นคือขายดีมาน้องส้มตั้งเพจลูกโพสต์เรื่อย
คือคนติดตามเยอะหลังจากนั้นแม่ออเดอร์เยอะขึ้น ค่ะ
จนทำบางวันทำไม่ทัน
เพราะว่า มันเหนื่อย ทำทั้งวันทั้งคืน

คือมันเกิดจากปลายประสาทอักเสบถูกไหมคุณพ่อ

แล้วตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บ เราไปแปรงฟัน ค่ะ
พอเราตักน้ำบ้วนใส่ปากมันไหลออกหมดเลย

ต้องก็ต้องทำต่อก่อนเพราะรับเงินเขามาแล้ว

ประมาณสักเก้าโมง ก็ไปหาหมอ ค่ะ

คุณอาการดีสุดที่สุดแล้ว
คือคนอื่นเขาเนี่ยจะไปทั้งแขนทั้งขาเลย

ก็เลยประมาณจริงๆแล้วรักษาอยู่ประมาณปีหนึ่งนะ

นอกจากความมุ่งมั่นและการวางแผนที่ดี
ในการค้าขายของพี่อารีและพี่พร
ที่ทำให้ทั้งคู่ก้าวมาถึงความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ได้
ก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวช่วยในการค้าขายของที่นี่
นั่นก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่อารีนับถือและศรัทธา
จนสร้างปฏิหารมานับครั้งไม่ถ้วนเลยล่ะครับ

เล่าให้หนูฟังหน่อยว่าท่อนไม้นะได้มายังไงคะ เมื่อก่อน
นี้ผมกลับไปที่บ้านเนาะขับรถกลับไปก็ไปเจอ
ถ้าต้นไม้ต้นไหนถ้าจมไปใต้ดินแล้วอะ ค่ะ
ปวกไม่กินสภาพเขายังดีๆอยู่เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะ
มี พ่อเอามาทำไมอะตอนนั้นอะ
ตอนนั้นก็เอามาตกแต่งต้นไม้

เนี่ยบ้านเจ้าที่รีแรงนะ

แล้วบอกว่าก็เลยมองมองแล้วก็มองดูหน้า

ตอนแม่นอนกลางวันสามโมงเย็น
แม่ฝันเอามีดฟันประตูบ้านเข้ามาหาแม่

กลางวันเลยนะ กลางวันแม่ก็เลยตั้งแต่นั้นมา
คือแม่ก็เลยเปลี่ยนความคิดก็ลองไหว้ดู
หลังจากนั้นแม่ขายดีคือแบบขออะไรก็ได้
แล้วเรื่องสุดพริก คือหลานลูกของป้าที่ขายเนี่ย
มันเป็นงานประจำปีปีใหม่ ซึ่งมีพนักงานเป็น สามสี่พันคน
คืนนั้นเขาได้ทองกลับบ้าน ล่าสุด
แม่อยากขอให้รายการอีกรายการหนึ่งที่ดังที่สุด

หลังจากนั้น ทุกคนลุก อาทิตย์เดียว

อีกนิดนึงมีอะไรอยากจะบอกกันและกัน

ก็ไม่มีอะไรมากก็อยากขอบคุณ ที่ผ่านมาเนาะดูแลครอบครัว
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นคำว่าความอดทนแล้วก็ อยู่กันไปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆ
คุณพ่อพูดน้อยแบบนี้ให้คุณพ่อฝากร้านดีกว่า
ก็ขอฝากร้านขนมจีบซาลาเปากรุงศรีด้วยนะครับผม
อยู่ที่คลองแปดอยู่ที่เจริญลาภห้านะครับผมเชิญได้ครับผม
ที่ร้านเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสามโมงเย็นครับผม

ได้หรือใครแวะมาแถวนี้แวะมาสั่งหน้าร้านก็ได้
แต่บอกเลยนะว่าขนมจีบหน้าร้านอาจจะไม่มี
แนะนำ ว่าให้ออเด อร์ล่วงหน้ากัน ก่อนนะ คะ วันนี้ขอบคุณพ่อกับแม่มากนะ ใช่ต้องจองใช่ ใช่ ลูก
ขอบคุณค่ะหมดเวลาของรายการเศรษฐีป้ายแดงแล้วนะคะ
กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็น